ดูเรื่องนี้กันบ้างเรื่องราวที่แปลกของจอมปลวก
รวมไปถึงต้นไม้ที่มีรูปร่างประหลาดเขาว่ากันว่าคล้ายไอ้ไข่ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกของจอมปลวก
และต้นไม้ที่มีลักษณะไปคล้ายกับรูปปั้นกุมาร
คล้ายขนาดไหนไปชมครับ
เริ่มกันที่จอมปลวกสีดำรูปทรงคล้ายรูปปั้นไอ้ไข่
โผล่ในบริเวณวัดบ้านเบ่งจังหวัดสุรินทร์
หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับจอมปลวกสีดำที่ว่า
คุณผู้ชมดูกันหน่อยว่าเหมือนไหม
เพราะชาวบ้านบอกว่ารูปทรงดูคล้ายรูปปั้นไอ้ไข่
กุมารเทพแห่งวัดเจดีโดยจอมปลวกสีดำนี้
โผล่ขึ้นมาในบริเวณวัดบ้านเบ่งพื้นที่หมู่๒
ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งกลุ่มชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภพร้อมทำพิธีกันตามความเชื่อ
โดยงานนี้มีพ่อหมอเป็นผู้ทำพิธีและจุดทูปมงคลเสี่ยงทาย
เพื่อจะนำเลขก้านทูบไปหาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นเสี่ยงโชคกัน
เอ้าไปดูกันเอาเองว่ามีเลขอะไรบ้าง
ส่วนที่เห็นก้านทูบอีกอันที่อยู่ข้างกันก็เป็นทูบเสี่ยงทายของชาวบ้านบางคน
ซึ่งอยากจะจุดทูปเสี่ยงทายเองบ้างเพราะอยากจะได้เลขเด็ดไปเสี่ยงดวงกันอีกชุด
ก็ขอให้สมหวังกันแบบทั่วหน้านะครับ
หลังจากที่ไฟไหม้ป่าบริเวณเชิงเขาดอยหินระคัง
ทำให้ชาวบ้านเขาไปเจอไม้ลักษณะคล้ายกุมารทอง
โผล่อยู่ที่ลำต้นตามไปดูกันเลยครับ
ไปกันที่บริเวณเชิงเขาดอยหินระคัง
ซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณดังกล่าวเพิ่งถูกไฟป่าเผาไหม้
หลังเพลิงสงบก็พบว่าบริเวณลำต้นของต้นอ้อยช้าง
มีลักษณะคล้ายกุมารทองมีท่าทางเหมือนคนยืนเท้าเอว
และอีกด้านของต้นไม้ก็มีต้าไม้ยื่นออกมา
คล้ายเป็นช่วงลำตัวส่วนล่างและขาในท่ายืนโน้มตัว
เหมือนเด็กน้อยกำลังยืนเล่น
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นกุมารทองที่จะมาให้โชคลาภ
ทางชาวบ้านจึงได้นำทูบเทียนแป้งและผ้าสามสีมาผูก
พร้อมกับขอโชคลาภตามความเชื่อ
หากชาวบ้านที่มาขอโชคถูกรางวัลก็จะนำเงินมาสร้างบ้าน
ให้กุมารได้อยู่อาศัยพร้อมกับถวายของเล่นต่าง
และในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังรูปขอโชค
โชคก็ปรากฏขึ้นมาสองตัว
ต่างก็พากันนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้
อีกทั้งยังมีชาวบ้านคนหนึ่งเกิดอาการประหลาดขึ้นอีกด้วย

ชาวบ้านที่เกิดอาการประหลาดได้กินน้ำ
อาการประหลาดดังกล่าวก็หายไป
จากนั้นชาวบ้านก็ได้ทำการจุดทูปเสี่ยงทาย
จำนวนสองดอกปรากฏออกมาได้อย่างที่เห็น
ซึ่งโชคจากทูบหนึ่งดอกก็ไปตรงกับโชคที่ลำต้น
ที่ชาวบ้านนำแป้งไปลูบถู
เรื่องทั้งหมดนี้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ